ฝนตกหนักนะฮะส่วนที่นี่ครับปลาจีนบุรีฮะพายุพัดเอาต้นไม้เนี่ยล้มขวางถนนเลย
การจราจรก็เลยแย่ไปด้วยเลยฮะเนี่ยครับเป็นช่วงค่ำที่ผ่านมาครับ
พายุฤดูร้อนพัดถล่มต้นไม้ใหญ่ล้มขวางถนนสามศูนย์สี่โอ้โหสายหลักสายนี้รถเยอะ
ฝั่งบ้านคลองรังมุ่งหน้ากะบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรีครับ
มันกีดขวางถนนไปสองเลน

พอเหลือเลนเดียวรถถนนใหญ่แบบนี้
รถเยอะแบบนี้ติดสะสมเป็นกิโลเลยครับ
เจ้าหน้าที่นำกำลังพร้อมเลื่อยยนต์ไปตัดตัดตัด
ตัดต้นไม้ที่ล้มใช้เวลาอยู่ประมาณสักเกือบชั่วโมง

แล้วก็เปิดช่องจราจรให้รถแล่นได้ตามปกติ

ไอ้ตอนล้มลงมานะไอ้ตอนล้มลงมานะปุ้ย
เออมันไม่มีรถมา อ๋อไม่ได้โดนใครนะ
ส่วนใหญ่เราดูข่าวจะมีใครแจ็คพอร์ตไง

โชคดีนะครับเคราะห์ดีนะครับไม่มีใครบาดเจ็บฮะ